ไทยรัฐทีวีของเราก็มีโครงการนะโครงการดีๆกับโครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
วันนี้มีอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจมาแนะนำคุณผู้ชมไปเลยจ้า วันนี้จะพาไปกินอาหารเหนือเจ้า
นะจ๊ะนี่คือร้านไส้อัวสมุนไพรจากเชียงใหม่ค่ะ
ร้านพี่อ๋อมไส้อัวสมุนไพรสูตรต้นตำรับเขาได้สูตรมาจากยายอีกทีนึงนะคะ
ก็เลยมาเปิดร้านขายอยู่ที่หน้าบ้านมีให้เลือกทั้งหมด
สองรสชาติก็คือไส้อัวแบบธรรมดาและไส้อัวเห็ดเพาะ
อันนี้น่ากิน น่าลองมากทุกคนแถมเขาบอกว่าเขาแพ็คมาใน
แพ็คศูนยากาศนะคะซึ่งสามารถส่งออกได้ทั่วไทยเลยนะคะ
ส่วนพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจจะรับไปขายต่อ

ใครสนใจอยากจะสอบถามติดต่อช่องทางสั่งซื้อที่เราขึ้นให้นี้เลย

เอาล่ะคุณผู้ชมครับใครจดไม่ทันหรืออยากจะเข้าไปดูรายละเอียด
หรือว่าอยากจะส่งโปรโมทร้านของคุณ